เด็กจะกลัวอะไรถึงขั้นไปหนีหลบอยู่ใต้เตียงบ้าง
ฝันร้าย กลัวผี สัตว์เลื้อยคลานใช่ไหม เออ เออ ก็ ใช่สัตว์เลื้อยคลาน เออ
น้องคนนี้ในบ้านครับคุณผู้ชมอยู่ในบ้านตัวเองเลยนะ
ต้องมุดใต้เตียงเลยเพราะว่าเจอคนนี้บุกเข้ามา
เฮ้ย คนเหรอ?
ครับอายุสามสิบสองปีโอ้โหแล้วน้องเขาก็กลัวสินี่มาไม่ได้มา
ตอนกลางคืนด้วยนะไฟยังสว่างอยู่เลยคุณผู้ชมฮะ
แบบนี้หรือเปล่าน้อง ก็ถึงต้อง กลัวขนาดนี้อะ นั่น น่ะสิ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลนาดีที่หนองคายครับคุณผู้ชม
อาร์ตเนี่ยเสพยาบ้าเข้าไปแล้วหลอนนี่ถือมีดอะไรอย่างเงี้ยไม่หลอนได้ไง
แล้วก็เดินเข้าไปในหมู่บ้านเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา
แล้วอาร์ตก็พอหลอนปุ๊บไปพังบ้านเรือนไป พังร้านค้า ค่ะ
แม่ของน้องคนที่มุดใต้เตียงไปนะแม่สำราญเล่าให้ฟังว่า
อาร์ตเนี่ยตอนแรกมาขอยืมเงินเงินญาติก่อนสองร้อยบาท
แต่พอยืมไม่ได้เนี่ยไม่พอใจถือมีดเดินไปตามบ้าน
แล้วก็ทุบทำลายเข้าของพังเสียหายไป
เขาก็เลยต้องแจ้งตำรวจห้านายครับมาระงับเหตุ
แต่อาร์ตเนี่ยเอามีดโอ้โหอาร์ตทำไมมันห้าวอย่างงี้วะ ฟันตำรวจ ทำไม
ฟันตำรวจไปสองนายคนหนึ่งเย็บหกเข็ม
อีกคนเย็บสี่เข็ม แล้วอาร์ตก็หลบหนีไปครับ โอ้โห
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอย่างผู้ช่วยบัวศรีบอกว่า
ก่อนหน้านี้นะอาร์ตมันเคยจะเผาทุ่งนาแล้วก็เถียงนา ค่ะ

ก็เป็นตำรวจใช้ไม้ค้ำเนี่ยนะยัน

ทำให้มีดพระในมืออาร์ตไปโดนหัวตำรวจบาดเจ็บไปครับ
อันนี้ที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเขาเล่าให้ฟัง
จนเช้าเมื่อวานนี้ตำรวจสพเฝ้าไร่
ไปจับกลุ่มอาร์ตมาได้ตอนที่หลบอยู่บ้านญาตินี่ฮะจังหวะ

เป็นบ้านที่เพิ่งสร้างเสร็จก็เลยไม่มีใครอยู่นะ

แต่ติดยาบ้าก็เลยกลับมาอยู่บ้านได้

แล้วก็กินยาเรื่อยมากินยารักษาอาการคุณผู้ชมฮะ ค่ะ

ไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ลูกชายพ่อก็กลับไปเสพยาอีก